คุณผู้ชมคะวันนี้เตือนกันทุกภูมิภาคของประเทศไทย

เนื่องจากมีลมหนาวนะคะพัดเข้ามาปกครุมประเทศไทย
ทำให้ไปปะทะกับลมฝ่ายตะวันออกค่ะคุณผู้ชม
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ความชื้นกับทะเล
และก็ลมหนาวเนี่ยปะทะกันทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักทั่วทุกภูมิภาคค่ะ
และฝนที่ตกหนักในครั้งนี้เราถือว่าเป็นฝนหยาดสุดท้ายนะคะ
ที่จะเข้ามาตกในภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะ
แต่วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมเป็นเวลาที่หลายคนรอคอยค่ะ
เพราะว่าทั่วทุกภูมิภาคอุณหภูมิจะเริ่มลดลงค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานนะคะสัมผัสได้ถึงลมหนาวก่อนใครเพื่อนค่ะคุณผู้ชม
อุณหภูมิบนพื้นราบอยู่ที่ราว สิบเก้า องศาเท่านั้น

ส่วนกรุงเทพมหานครของเราไม่น้อยหน้า
เพราะว่าอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา
อุณหภูมิจะหนาวที่สุดเนี่ยก็คือในช่วงดึกนะคะจนถึงเช้านั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็นลมหนาวนะคะมาเยือนครั้งแรกของปีค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศเนปานค่ะ
เพราะว่าที่นั่นยังคงประสบนะคะกับอุทธกภัยครั้งใหญ่

น้ำนะคะที่เอ่อล้นเนี่ยได้ตัดถนนนะคะทำให้ขาดไปและมีผู้สูญหายจำนวนมาก
ล่าสุดนะคะเนปานมีผู้เสียชีวิตแล้วทะลุหนึ่งร้อยศพค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีประชาชนหลายคนนะคะไม่สามารถออกจากบ้านได้ด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ